ออกจากบ้านสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยแน่นอนคือแมสคือไปหลายที่แล้วเนี่ย
ถ้าไม่ใส่แมสบางทีเขาไม่ให้เข้า เหมือนที่จังหวัดพิษณุโลกนี่ ใช่ค่ะ
นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ถึงขั้นตั้งด่านตรวจเลย
ทำยังไงล่ะ ลงโทษด้วยการให้สก๊อตจัมป์ แต่ก็ใจดีนะ คือแจก แมสให้ไปด้วย ยังไงคะอ๋อ ค่ะ
แล้วบอกว่าต่อไปนี้ก่อนออกจากบ้านใส่มาด้วยทุกครั้งนะ
ต้องจำนะ ห้ามลืมนะคะไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
แล้วต่อไปต้องใส่นะ ต่อไปต้องใส่นะ
ได้ออกกำลังกายด้วยแข็งแรงเลยทีนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ที่บ้านบึงถังหมู่สาม ตำบลดอนทอง อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ
ทางคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้าเวรจุดคัดกรองนี้เนี่ย
พบว่ามีประชาชนเดินทางออกจากบ้านแต่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ฝ่าฝืนกฎระเบียบที่กำหนดเอาไว้ค่ะ
ว่าประชาชนนั้นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยขณะออกจากบ้านพัก
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
พอเจ้าหน้าที่ตรวจพบสองคนนี้ก็เลยทำโทษเบาไปก่อน
ด้วยการให้ออกกำลังกายด้วยท่านั่งกระโดดหรือสก๊อตจัมป์นั่นเองค่ะ
คนละประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง
จากนั้นก็ยังมอบหน้ากากอนามัยให้ไปสวมใส่ด้วยนะใจดีนะคะ
สำหรับจังหวัดพิศนุโลกมีมาตรการปิดเมืองตั้งแต่ สี่ถึงสามสิบ เมษายนนี้ค่ะ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจในชุมชนกว่า หนึ่งพัน หมู่บ้าน
รวมทั้งตามถนนสายหลักอีก ยี่สิบเจ็ด จุดก็มีด่านตรวจ
เพื่อร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนี่แหละค่ะ

เร็วค่ะ คือแต่ละพื้นที่ก็จะมีการลงโท
ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎของหมู่บ้านกฎของสถานที่เขาแตกต่างกันออกไป
ที่นี่อาจจะไม่ใช่แค่สก๊อตจำอาจจะถูกปรับเลยก็มีเหมือนกัน

ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่แมสไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ